กลับมาที่เรื่องของมาตรการของจังหวัดต่างค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นอันดับสองของภาคอีสาน
ผู้ว่าราชการค่ะมีความกังวลว่ามากนะคะ
และก่อนหน้านี้สั่งปิดพื้นที่เสี่ยงไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
ทีนี้ท่านบอกว่าไม่ไหวขอต่อเวลาหน่อยนะคะ
วกไปอีกเลยค่ะหนึ่งเดือน
นายสริตวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมีคำสั่ง
ให้สถานบันเทิงผับบาร์แพ้สวนน้ำร้านอาหารที่มีการจำหน่ายสุราร้านเกมฟิตเน็ต
นวดแผนไทยคลินิกเสริมความงาม
ซึ่งสั่งปิดมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนา
คือก่อนหน้านี้ประกาศ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม
ท่านบอกว่าขอขยายระยะเวลาการปิดเพิ่มไปอีกหนึ่งเดือน
คือไปที่วันที่สามสิบเมษายนค่ะ
สำหรับร้านข้าวต้มหาบเร่แผงลอยโต้รุ่ง
สั่งให้ปิดขายนะคะยี่สิบสองนาฬิกา
ตัวนี้เหมือนกันค่ะขยายเวลาค่ะขยายเวลาปิดต่อเนื่องไปอีกจนถึงสามสิบเมษายน
ส่วนปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สและปั๊มก๊าซธรรมชาติต่าง
ให้ปิดเช่นเดียวกันนะคะปิดสี่ทุ่มไปจนถึงตีห้า
โดยเริ่ม หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ เมษายนค่ะ
อกจากนี้นะคะมีคำสั่งห้ามร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อป้องกันคนที่จะจับกลุ่มรวมตัวกันตั้งวงเล่า
ฝ่าฝืนค่ะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือเอาไปเลยเบิ้ลสองค่ะทั้งจำทั้งปรับ
สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดของจังหวัดนะคะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งรายค่ะ
เป็นลูกสาวของพนักงานนวดแผนโบราณหาดป่าตองกระทู้ภูเก็ต เดิน
ซึ่งแม่เดินทางกลับภูมิลำเนาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
หลังจากนั้นก็มีอาการป่วยแล้วก็แพร่ถึงลูกเนี่ยนะคะ
ทำให้ปัจจุบันตอนนี้อุบลราชธานีเป็นอันดับสองของภาคอีสาน
มีผู้ป่วยสะสม สิบสี่ ราย รักษาหายแล้ว แปด รายปลอ
ปล่อยตัวกลับบ้านเพิ่มเติมหนึ่งรายกักดูอาการต่อสิบสี่วันเจ็ดรายนะคะ
นอกจากนี้มีผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหกราย
รอผลตรวจอีกหนึ่งรายรวมกับผู้ป่วยที่รักษาหาย
แต่ว่ามีอาการแพ้ยาค่ะก็เลยต้องถูกส่งกลับเข้าดูอาการที่โรงพยาบาลหนึ่งราย
นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะ
มาตรการจะสังเกตว่าแต่ละจังหวัดมีความแตกต่างกันไปนะคะ
ซึ่งผู้ที่กำหนดออกมาก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นการประเมินจากตัวเลขผู้ติดเชื้อ